น้องนักเรียนชั้นม สี่น้องเขาก็ข้ามถนน ตรงทางม้าลายนะ ปรากฏว่ามีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาพุ่งเข้าชน ครับ อือฮึ
แล้วทำให้น้องเนี่ยหัวกระแทกพื้นสลบคาที่เลยนะคะแล้วก็นำตัวน้องส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาแล้วตอน สี่โมงครึ่ง
คุณผู้ชมดูจังหวะนี้กล้องวงจรปิดเห็นไหมคะเด็กเขาก็ข้ามกัน
ดูสิคะ จังหวะที่น้องนักเรียนหญิงชั้นม สี่ เนี่ยก็คือน้องหทัยพัฒน์ตันตะสิริน
อายุสิบห้าปีเนี่ยกำลังข้ามถนนอยู่หน้า ด้านหน้าวิทยาลัยนาฏศิลป์ศาลายาจังหวัดนครปฐมเนี่ย
คือน้องเขาเดินข้ามไปก่อนคนอื่นเลย ใช่ค่ะหลังจากน้องจะมีกลุ่มเพื่อนก็ตกใจกัน
จังหวะนั้นเนี่ยรถจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดงมามาพุ่งชนจนน้องหัวกระแทกพื้น
ตอนนี้ค่ะคือคุณหมอเนี่ยบอกว่าน้องเนี่ยมีภาวะสมองตายแล้วนอนเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่อะค่ะ
หมอบอกว่าสมองน้องเนี่ยบวมแบบเฉียบพลันไม่มีอาการตอบสนองใดๆเลยนะคะ
แล้วก็บอกให้คุณแม่ของน้องทำใจถึงว่าน้องจะรอดชีวิตได้กลับไปอยู่ที่บ้าน
แต่ก็อาจจะเป็นเจ้าหญิงนิทราในที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้มันก็มีเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นในโลกโซเชียล
กรณีที่คู่กรณีก็เป็นผู้ชายวัยยี่สิบเอ็ดปี
เขาก็บอกกับคุณแม่ของน้องคือคุณแม่หนึ่งฤทัยตันตสิรินเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าให้ใช้สิทธิ์ สามสิบ บาท
เรื่องนี้ค่ะเราก็ไปเปิดใจไปคุยกับคุณแม่ค่ะ
คุณแม่บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุคู่กรณีก็ยืนยันนะ
ว่าจะให้ใช้สิทธิ์สามสิบบาทในการรักษาพยาบาล
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการนัดคู่กรณีมาคุย

เขาบอกว่าพรบเขาจะให้ทั้งหมดแปดหมื่น
แต่ว่า สามหมื่น บาทแรกเนี่ยคือสามารถเบิกได้เลย
ส่วนอีกห้าหมื่นบาทหลังเนี่ยทางคู่คู่กรณีต้องเป็นคนสำรองจ่าย อ่า
พอเราโทรไปแจ้งเขา เขาก็บอกว่าให้เรายื่นบัตรสามสิบบาท
ซึ่งตอนนั้นตัวเรายังไม่เข้าใจหรอก
เราก็ว่า ยืมบัตร
บาท ก็ให้คุณ
จัดการแล้วกัน อะไรประมาณนั้น พอมาฟังทางโรงพยาบาลพูดเราถึงเข้าใจว่า อ๋อ มันต้องครบแปดหมื่น
แหละคุณแม่ก็บอกว่าเรื่องของการรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล

เพราะว่า สามหมื่น บาทก้อนแรกมันต้องสำรองจ่ายไปก่อน
อีก ห้าหมื่น บาทจริงก็ต้องสำรองจ่ายไปก่อน
แล้วก็อยากให้คู่กรณีมาสำรองจ่ายให้
แต่คู่กรณีก็พูดอย่างเดียวบอกแม่ใช้สิทธิ์สิสามสิบบาทสามสิบบาทเนี่ยนะฮะ

ใช่ค่ะแล้วคุณแม่ก็บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
คู่กรณีก็ยังไม่ได้มาช่วยเหลืออะไร
ทีนี้ทางด้านหมอที่รักษาน้องค่ะหมอก็บอกให้คุณแม่ทำใจ
พ่อหมอบอกว่าน้องอาจจะมีสิทธิ์ฟื้นหรือว่าไม่ฟื้นก็ได้
ถ้าเกิดว่าฟื้นสามารถหายใจได้เองโดยไม่ใช้เครื่องช่วย
หรือว่าหัวใจเต้นเองได้โดยไม่ต้องใช้ยา
อันนี้น้องก็จะกลับบ้านได้แต่จะไม่มีการตอบรับใดๆทั้งสิ้น
แต่ตอนนี้น้องยังไม่มีการตอบรับใดทั้งสิ้นนะคะ
น้องยังนอนแบบไม่รู้สึกตัวอยู่เลยยังเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่เลยนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางด้านผอวิทยาลัยนาฏศิลป์ผอบำรุงภาทยกุลเนี่ย
ก็เดินทางมาเยี่ยมน้องรวมถึงให้กำลังใจครอบครัว
แล้วผอก็พูดด้วยนะบอกว่า
อยากให้คนที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณนี้คือระมัดระวังนิดนึง
เพราะว่าตรงนี้เป็นเขตสถานศึกษามันไม่มีสะพานลอย
มีแต่ไฟเขียวไฟแดงคอยให้สัญญาณ
แล้วเวลาที่นักเรียนข้ามถนนคุณครูก็จะประชาสัมพันธ์ตลอดเวลานะ
อบรมนักเรียนหน้าเสาทงว่าต้องระวังในเรื่องการข้ามถนน
ให้สังเกตไฟแดงแล้วก็มีเจ้าหน้าที่รอปภมาช่วยเหลือ
ในขณะที่นักเรียนข้ามถนนบางวันก็จะมีจราจรมาดูแล
แต่หนึ่งอย่างที่ผอย้ำก็อยากให้ผู้ขับขี่
เคารพกฎจราจรแล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
เพราะสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะคะ ครับ